ทุกผู้ชมครับตอนนี้ที่ใต้เนี่ยฝนตกหนักนะครับ
เมื่อวานนี้ก็หนักจริงนะฮะที่ชุมพรเนี่ยถนนนี่ไปไม่ได้เลยนะครับ
ตอนนี้ก็เริ่มคลี่คลายบ้างแล้วเดี๋ยวมาดูหน่อยนะฮะภาคใต้เป็นอย่างไรกันบ้างนะครับ
ดูที่พัทธลุงก่อนพัทธลุงเนี่ยที่ควนขนุนนะฮะ

รถคันหนึ่งเสียหลักตกลงไปที่คูน้ำข้างทางนะครับ
นี่ฮะคือน้ำยังไม่ถึงขั้นท่วมถนน

แต่คูน้ำข้างทางนี่เต็มเลยนะครับทุกผู้ชมครับ
ที่ควนขนุนนะฮะโชคดีคนขับออกมาได้ทันนะฮะจากตัวรถเนี่ย
แล้วชาวบ้านก็มาช่วยกันนะฮะ
กระแสน้ำมันไหลผ่านต่อเนื่อง
โอ้โหแล้วก็มาแรงพอสมควรนะครับ
คนขับรถเป็นผู้ชายอายุหกสิบปีคนนี้ฮะ
บอกว่าก่อนเกิดเหตุขับรถไปธุระมามาถึงจุดเกิดเหตุ
ฝนมันตกตกจนแบบกระจกหน้ารถเนี่ยมันมองไม่ชัดเลย
ขณะใช้ที่ปัดฝนนะฮะ ก็เลยขับถลายลงคูน้ำข้างทางนี่ครับ
โชคดีที่ชาวบ้านมาช่วยกันทันนะฮะฝนก็หยุดบ้างแล้วในตอนนั้นนะครับ
ที่ชุมพรวันนี้สถานการณ์เริ่มเข้าสู่ภาวะปกติแล้วนะครับถนนสายเอเชียสี่สิบเอ็ดที่ถูกน้ำท่วมเมื่อวานนี้
น้ำเริ่มลดแล้วเปิดการจราจรได้แล้วนะครับรถผ่านได้หมดแล้วนะฮะ
ขาขึ้นขาล่อง แต่บ้านเรือนในที่ลุ่มแล้วก็พื้นที่เสี่ยงบางจุดน้ำยังท่วมขังสูงเป็นเมตรนะครับ
ที่อำเภอสวีนี่ก็หนักอยู่นะฮะในตอนนี้นะครับ
วันนี้นายอนุทินชาญวิรากูลรองนายมนตรีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข
ลงพื้นที่ไปชุมพรไปติดตามสถานการณ์น้ำไปดูสถานการณ์น้ำท่วมที่นั่นด้วย
แล้วก็ไปช่วยเหลือประชาชนที่นั่นด้วย ทำคั่วกลิ้งไข่ดาวทำอาหารไปแจกจ่ายให้กับประชาชนที่เดือดร้อนในช่วงเวลานี้ด้วยนะครับ
จากนั้นก็ไปติดตามสถานการณ์น้ำท่วมที่อำเภอสวีที่ทุ่งตะโกแล้วก็ที่หลังสวนด้วย
จังหวัดชุมพรตอนนี้มีหกอำเภอนะครับที่ประสบภัยน้ำท่วม
มีชาวบ้านเดือดร้อนกว่า หกพัน ครัวเรือน นครศรีธรรมราชทุ่งใหญ่
วันนี้มีเหตุเด็กสามขวบจมน้ำเสียชีวิต คุณยายบอกว่าฝนตกทุกวัน
หลานสาวกับเพื่อนเนี่ยชวนกันไปเล่นน้ำ แล้วน้ำมันไหลเชี่ยวมากก็เลยซัดร่าง
หลานสาววัยสามขวบลอยไปไกลสามสิบห้าเมตร
แล้วก็จมน้ำเสียชีวิตนะครับ ส่วนที่ระนองชุมชนบ้านสองแพรกที่กระบุรีระนอง
ชาวบ้านก็มาเก็บข้าวของที่พังเสียหายกันเอามาวางหน้าบ้าน
หลังจากน้ำลด แต่ยังต้องเฝ้าระวังอีกหลายพื้นที่นะครับ
ท่านผู้ชมครับ สุราษฎร์ธานี ที่อำเภอเมืองเนี่ย
วันนี้อากาศเริ่มดีขึ้นฝนหยุดตก ค่ะ
แต่ก็ยังมีจุดที่มีน้ำท่วมขังอยู่ถนนเส้นทางหมู่สิบสามตำบลคันทุลี
ที่จะเชื่อมไปพื้นที่หมู่หกตำบลคลองพาอำเภอท่าชนะ
นี่ฮะพังเสียหายนะครับถนนขาดฮะ อืม
ก็ต้องเอาเสาไฟฟ้าห้าต้นมาเรียงต่อกันก่อน ค่ะ
เพื่อให้คนเดินข้ามได้ให้รถจักรยานยนต์แหมจักรยานยนต์ก็เสียวนะ
น่ากลัวใช่ไม่น่าจะข้ามไหว นะอ่ารถยนต์อะไรพวกนี้ไม่ได้แน่นอน
เอาเดินเอาเถอะฮะ ผมละกลัวจักรยานยนต์จังเลยเนี่ย
จักรยานก็อย่านะ เลี้ยงตัวไม่ไหวนี่ร่วงลงไปนี่ยุ่งนะครับ ค่ะ
สถานการณ์น้ำท่วมที่ภาคใต้ในช่วงเวลานี้นะฮะ
ก็เป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะคะครับส่วนเหตุ